ต้องก็หลังจากวันนี้ไปต้นไปต่อเนื่องไปจนถึงช่วงประมาณวันจันทร์เนี่ยนะครับ
อากาศในเมืองไทยค่อนข้างจะร้อนจัดเลยทีเดียว
เพราะว่าเมฆบนท้องฟ้าก็หายเกือบหมดฝนก็ไม่มีนะครับ
แต่ว่าหลังจากวันอังคารฝนจะกลับมาอีกครั้งพร้อมกับความแปรปวน
มาเป็นพายุฤดูร้อนมาช่วยดับร้อนให้นะครับ

คุณผู้ชมครับตั้งแต่ช่วงเข้าสู่ฤดูร้อนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ปัจจัยต่างที่ทำให้เกิดรูดร้อนก็ส่งผลต่อเมืองไทยอย่างต่อเนื่องนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกลุ่มก้อนเมฆที่หายไปจากเมืองไทยค่อนข้างเยอะนะครับ
กลุ่มฝนที่ทำให้เกิดฝนในบริเวณพื้นที่เหนืออีสานก็ไป

จะสังเกตว่าในช่วงที่ผ่านมา สองสาม วันเมืองในของเราค่อนข้างโล่งเลยทีเดียวครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูภาพถ่ายดาวเทียมสดตอนนี้นะครับ
จะพบว่าเมืองในของเรากลุ่มเมฆหายไปหมดเลยนะครับ
ซึ่งการหายไปแบบนี้แน่นอนนะครับ
ยังคงสบายอยู่ไปช่วงสายนะครับจะเริ่มแรงขึ้นแล้วนะครับ
ช่วงสายอาจจะยังไม่เยอะเท่าไหร่ไปดูช่วงเที่ยงครับ
ผิวอาจไหม้ได้นะครับปกคลุมในหลายพื้นที่นะครับตั้งแต่ตอนบนถึงตอนล่าง
ดังนั้นใครใช้ชีวิตตอนเที่ยงก็ระวังกันหน่อยนะครับทีนี้ไปดูช่วงบ่ายครับ
ตอนบนถึงตอนกลางเริ่มดีขึ้นนะครับตอนล่างยังคงต้องระวังอยู่
ทีนี้ก็จะไปค่อยดีอีกครั้งหนึ่งในช่วงเย็นนะครับนี่คือสิ่งที่ต้องระวังหน่อยในช่วงนี้
ส่วนอุณหภูมิเช้านี้ภาคเหนือยังคงเย็นสบายนะครับต่ำกว่า ยี่สิบ องศา
อีสานเริ่มมีความชื้นเข้ามาเช่นเดียวกับภาคกลางนะครับ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า ขออภัยนะครับ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูในช่วงบ่ายครับก็จะเริ่มร้อนขึ้นมาแล้วนะครับจุดที่ร้อนหลักๆก็จะเป็นตรงนี้นะครับ
เหนือตอนล่างไล่ลงมาจนถึงบริเวณพื้นที่กลางตอนล่างนะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดก็คือภาคอีสานตอนบนก็จะร้อนเยอะหน่อย
หลังจากนี้ครับก็คำนวณต่อไปเรื่อยก็จะพบว่าอุณหภูมินั้นก็จะเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ
คาดการณ์ว่าอีสานจะเป็นพื้นที่ที่ได้รับความร้อนเยอะที่สุดนะครับในช่วง สองสาม วันนี้ก็คือประมาณ สามสิบแปด องศาเซลเซียสนะครับ
แบบนี้ในช่วงต้นสัปดาห์หน้าก็จะมีอากาศหนาวมา
ก็จะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นเจอกับความแปรปวนเยอะเป็นพิเศษหน่อย
ส่วนตอนนี้ครับลมจากบริเวณอ่าวไทยพัดเข้ามาปกคลุมบริเวณตอนกลาง
ก็ทำให้ในบริเวณตอนกลางมีความชื้นเพิ่มขึ้น
อากาศร้อนอบอ้าวส่วนคลื่นจากลมที่พัดขึ้นมาข้างบน
ทำให้คลื่นในบริเวณอ่าวไทยนั้นมีลักษณะที่ไม่รุนแรงมากนักนะครับในช่วงวันสองวันนี้
แต่ว่าหลังจากนั้นก็จะเริ่มแรงขึ้นนะครับ
ส่วนฝนอย่างที่บอกไปนะครับว่าในระยะนี้ฝนอาจจะไม่เยอะเท่าไห
บริเวณตอนบนจนถึงตอนกลางอาจจะมีบ้าง
ในช่วงวันหยุดนี้วันเสาร์วันอาทิตย์อาจจะมีฝนเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ภาคตะวันออก

นี่คือภาพรวมสิ่งที่จะต้องเตรียมรับมือกันตั้งแต่วันนี้ต่อเนื่องยาวไปถึงวันสุดสัปดาห์นี้
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ